ตอนต้นรายการผมได้นำเรียนคุณผู้ชมไปเบื้องต้นแล้ว ว่าวันนี้มีข่าวความสูญเสียของคนดัง
คนดังคนนี้ที่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือ นิวมุกดาครับ
ต้องบอกว่าเป็นการช็อกวงการหมอลำนิวเนี่ย
เขาจะไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับหรือแสดงหมอลำนี่แหละ
ที่จังหวัดบึงกาลครับค่ะขับรถเองไปอืม
จะเล่นคืนนี้นี่ เสียชีวิตเมื่อเช้าคุณผู้ชมครับ
นิวมุกดา นะครับ
ต้องบอกว่าเป็นพระเอกหมอลำแล้วเพราะหล่อมาก
นี่แหละครับสภาพรถพังยับครับ อยู่คณะคำผุน
ร่วมมิตรอายุสามสิบสามเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์
โตโยต้ายาริสสีขาวครับ
ขอไข่กไก่ แปดเก้าสามหก ขอนแก่น
จะไปแสดงคืนนี้เนี่ยบึงการเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย
ชนประสานงากับรถกระบะฟอร์ดนะครับ
ทะเบียนกไก่งองูสามสี่สามสามนครพนม
ที่ถนนเส้นเซกาบึงโขงหลงครับ
ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
เมื่อเช้าวันนี้ รถเนี่ยพังยับครับ
นิวถูกอัดติดอยู่กับพวงมาลัยเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ไปดูในรถนะฮะไอ้ที่ไปแสดงได้มาช่อดอกไม้พวงมาลัย

ยังอยู่ในรถอยู่เลย นะครับที่ได้มาเมื่อคืนเนี่ย ค่ะ อืม
คู่กรณีเป็นชายหญิงคู่หนึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกจาก รถ

ล่าสุดญาติของนิวนะครับรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่มุกดาหารแล้ว
มีรายงานเพิ่มเติมว่าคณะคำผุนร่วมมิตรเนี่ย
มีคิวการแสดงที่วัดภูมิบาลวัฒนาหรือว่าวัดเหนือนะครับ
ที่บึงกาฬเนี่ยซึ่งเป็นงานประจำปี
คาดว่าพระเอกหมอลำคนดังเนี่ยกำลังจะไปร่วมแสดงด้วยนะครับ
แต่มาประสบอุบัติเหตุเสียก่อน
คุณผู้ชมครับนิวมุกดาหรือวัชรบูลมาลาสายเป็นคนมุกดาหาร
จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคมุกดาหารสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
เข้าสู่วงการเพลงนะครับด้วยการรับจ้างร้องเพลงกับวงดนตรีในหมู่บ้าน
หาเงินจุนเจือครอบครัวไปก่อนตอนนั้นจนมาได้ออกซิงเกิลกับค่ายสวัสดีเอนเตอร์เทนเมนต์
เพลงดังอะไรล่ะ ถ้ามีให้ฟังคลอไปเลยนะเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่งเนี่ย
โอ้โหเขาบอกเท่าไหร่นะสิบสามล้านวิวเหรอ นะครับ ใช่ นะคะ
แล้วก็เพลงนะครับถึงคาดเจ็บ ภายใต้การดูแลของแม่น้อง
แล้วก็ครูหมูป่าสารคามโดยมีอาจารย์สวัสดิ์สารคามเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
นอกจากนี้นิวนะฮะยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับค่ายเพลง
ชื่อดังฮักดีเรคคอร์ดแล้วก็ปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ออกมาสองซิงเกิ้ลสองเพลงนะ
เพลงเกือบเอาหัวใจบ่อรอดกับเพลงสัญญาฮักที่คำชโนธครับ
โอ้โหเอาออกมาเอาใจแฟนเพลงได้ไม่นานมาเสียชีวิตซะแล้วครับ
คุณผู้ชมครับวงในคนในวงการหมอลำออกมาโพสต์ไว้อะไร
แล้วก็แสดงความเสียใจจากการจากไปอย่างกระทันหันกันเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นต้นสังกัดนะครับคำผุนร่วมมิตรในห้างประจักษ์ชัยหายทองคำนะครับ
หมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์แล้วก็ เฟซบุ๊ก ฮักดีเรคคอร์ดเนี่ยนะฮะ
มินยังบอกว่าไม่อยากเชื่อเลยเพราะเตรียมเพลงใหม่ไว้ให้นิวแล้วครับ
คือต้องแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของคุณนิวด้วยนะคะ
เพราะว่าคือคุณพ่อเนี่ยนะคะนายจำนงมาลาสายอายุห้าสิบแปดปี

เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวก็ไปพบกับคุณพ่อนะคะ
คือเล่าให้เราฟังบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยยังคุยกันอยู่เลยนะคะ
ที่ลูกไปแสดงหมอลำที่สกลนคร
ส่วนสาเหตุก็น่าจะเป็นเรื่องของการหลับในนั่นแหละ
เพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอเพิ่งแสดงที่สกลนครเสร็จประมาณตีห้ากว่า
ลูกก็กำลังจะเดินทางไปที่พักใกล้กับ อีกที่หนึ่งที่กำลังจะแสดงนะคะ

แล้วท่านก็เล่าให้ฟังด้วยว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะคะ
ลูกเนี่ยยังได้โทรมาบอกรักพ่อ
อยู่ก็โทรมาบอกว่ารักพ่อซึ่งปกติก็ไม่ได้บอกรักกันบ่อย
แล้วเมื่อตอนเช้าตอนเจ็ดโมงวันเกิดเหตุลูกชายก็ยังโทรหาแม่อยู่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นพ่อเองเนี่ยยังยังอยู่ในอาการเศร้ามากและยังทำใจไม่ได้ค่ะ
ก็น่าจะหลับในคิดว่านะ
เพราะว่าปกติแล้ว มันงานงานงานของวงที่ลูกชายอยู่ครับ
พูดพูดได้ไหม วงวงหมอลำ ลูกทุ่งหมอลำคำผลลมมิตรนะที่ลูกชายสังกัด ได้ครับ
แล้วทีนี้งานเขาเยอะครับพ่อเดือนหนึ่งจะเว้นอยู่ประมาณสองวัน
ปกติน้องมีคนขับไหมครับพ่อ มีมีปกติมี
แต่เมื่อคืนนี้บังเอิญว่ามีปัญหายังไงก็ไม่รู้นะคนขับไม่ได้ไป
น้องก็เลยขับรถเอง อ่า
ครอบครัวของนิวมุกดาเนี่ยนะคะตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมสถานที่
เพื่อจัดพิธีศพที่บ้านคำนางโอกนะคะที่หมู่หกตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารค่ะ
เป็นความสูญเสียของวงการหมอลำนะคะขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ